ก็เอาเรื่องของการประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า หรือว่าสบคก่อนนะครับ
วันนี้ที่มีการประชุมกันเนี่ยยังไม่มีมาตรการอะไรออกมาที่เป็นการแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเกี่ยวกับการผ่อนปลน
หรือว่าขยายมาตรการต่างๆนะครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าทุกท่านก็รอฟังกันอยู่ นะครับ จะมีการแถลงวันพรุ่งนี้นะครับ ใช่ ค่ะ
เพราะว่ามาตรการต่างๆจะสิ้นสุดเนี่ยก็คือสามสิบเมษายนนะแต่ว่าที่ประชุมครม.เมื่อวานนี้ขยายการประกาศ
ตามพรกฉุกเฉินไปอีกหนึ่งเดือนถึงสามสิบเอ็ดพฤษภาคมแล้วก็มีพวกเคอร์ฟิวเนี่ยอันนี้แน่นอนว่าต่อไปอีกหนึ่งเดือนนะฮะสี่ทุ่มถึงตีสี่แต่เรื่องมาตรการอื่นๆนะครับต้องรอฟังการแถลงพรุ่ง
นี้โดยเฉพาะเรื่องการจะขยายเวลางดจำหน่ายเครื่องดื่มที่มี
ส่วนผสมของแอลกอฮอล์ออกไปด้วยหรือไม่นี่ก็ต้องรอฟังพรุ่ง
นี้นะฮะนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบคบอกว่าเรื่องนี้ยังไม่
มีข้อสรุปนะครับกำลังคุยกันอยู่เพราะหากติดตามการประกาศห้าม
ขายเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะฮะสุราเบียร์วายต่างเนี่ย
จะเห็นว่าเป็นเรื่องที่ทางจังหวัดจะประกาศออกมา ซึ่ง
ก็เป็นคำสั่งของท้องถิ่นค่ะหลังจากนั้นก็มีประกาศของทาง
สบคนะครับทางจังหวัดก็ขยายเวลานะครับซึ่งตอนนี้กระทรวง
มหาดไทยได้แจ้งไปยังผู้ราชการจังหวัดทุกจังหวัดแล้ว
ให้ยังมีผลบังคับใช้ต่อไป
จนกว่านายรัฐมนตรีจะกำหนดเป็นอย่างอื่น
ตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมเป็นต้นไป
จึงขอให้จังหวัดปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด
เพื่อให้เกิดความเป็นเอกภาพ พร้อมกันทั่วประเทศ
สิ่งที่เรากำลังจะมีการผ่อนคลายที่ว่านี้
จะต้องทำกันอย่างระมัดระวัง
ในทุกก้าวเดินที่เราจะ ประกาศออกไปเนี่ย
มันแสดงถึงสิ่งที่เป็นความสุ่มเสี่ยงทั้งสิ้นนะครับเพราะฉะนั้น
เพราะฉะนั้นมาตรการนี้ทางท่านผอศูนย์สบค.
ใช้เวลาเรื่องนี้พอสมควรโดยให้คณะทำงานชุดต่างๆ

แล้วก็หามาตรการมาก่อนที่จะออกใน
อาจจะเป็นวันก่อนยังไงก็ต้องก่อนวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้นะครับก็คงจะได้เห็นภาพ ของการผ่อนคลายอย่างที่ว่าเพราะฉะนั้นข่าวอะไรต่างๆที่ออกมา
ยันนะครับ ผอสบคก็คือพลเอกประยุทธ์นะฮะนายรัฐมนตรีนะครับเพราะฉะนั้นที่บอกว่าจะประกาศขยายเวลา
ห้ามขายเหล้าขายเบียร์ขายอะไรพวกนี้
หรือว่าวันไหนก็แล้วแต่แล้วจะมีช่องว่างอะไรพวกนี้

จะมีการแถลงพรุ่งนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาที

ห้ามการจำหน่ายเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะฮะ มาตรการต่างๆทุกอย่างเลยนะครับอะไรจะผ่อนปลนไม่ผ่อนปลนเนี่ยท่านรอฟังสบคแถลงพรุ่งนี้เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีจะมีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาตอบ ค่ะ
คำถามมาชี้แจงข้อสงสัยในเรื่องต่างด้วยนะครับ
ส่วนในส่วนของกรุงเทพมหานครนะครับ
วันนี้มีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานคร
ซึ่งมีพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากอทมเป็นประธาน

แต่ต้องเป็นภายใต้เงื่อนไขมาตรการที่กำหนดเอาไว้
ในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ฝ่าฝืนก็จะถูกปิด
ถูกดำเนินการตามกฎหมายทันที
แต่อันนี้เป็นการประกาศให้เตรียมการเอาไว้ก่อนนะฮะ

คณะกรรมการโรคติดต่อของกรุงเทพมหานครมีมติเห็นชอบให้ผ่อนปลนเปิดได้เนี่ยนะครับก็จะมี
สถานที่นะครับเป็นกลุ่มเสี่ยงน้อยโซนสีขาวก็จะมีร้านอาหารอย่างเช่นร้าน
ที่อยู่นอกห้างสรรพสินค้าเปิดให้นั่งรับประทานที่ร้านได้นะครับแต่ที่ร้าน
ต้องจัดที่นั่งให้ห่างกัน หนึ่งจุดห้า เมตรเป็นอย่างน้อยนะฮะ หนึ่งจุดห้า เมตรถึง สอง เมตร และ
ห้ามจำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ตลาดสดและตลาดนัดให้เปิดได้ให้ขายสินค้า
ได้ทุกประเภททุกประเภทเลยนะครับ แต่ต้องมีทางเข้าออกทางเดียวแล้วจัดแผง
ร้านค้าแต่ละร้านเว้นระยะห่างกัน หนึ่งจุดห้า เมตร ร้านตัดผมร้านเสริมสวยในกรุงเทพ
นี่อนุญาตให้เปิดได้แต่ทำได้แค่ตัดสระใดเท่านั้น อ่าอย่างอื่นนี่ไม่ได้ เขาจะมีอะไรอีก อ่า ค่ะ อืม ไปนั่งรอในร้านก็ไม่ได้ จะต้อง โทรจองล่วงหน้า เว้นระยะห่างลูกค้าแต่ละราย ใช่ค่ะ แล้วก็ ต้องเว้นช่วงทำความสะอาดระหว่างวันด้วย ต้องจองคิวเอา ครับอืม ส่วนพนักงานช่างทำผมต้องใส่หน้ากากและมีเฟสชิลด์ด้วยนะครับต้องจดบันทึกชื่อและเบอร์ติดต่อผู้ที่มาใช้บริการ
เพื่อเป็นประโยชน์ต่อการสืบสวนโรคด้วย
ย้อมสีผมอะไรไม่ได้นะที่ต้องใช้เวลาที่อยู่ที่ร้านนานเนี่ยอันนี้ยังไม่ให้
โรงพยาบาลคลินิกและสถานพยาบาลให้เปิดได้
แต่ไม่รวมถึงคลินิกเสริมความงามและควบคุมน้ำหนักนะฮะ
สนามกอล์ฟอันนี้ให้เปิดได้แต่ต้องนัดคิวมาเข้ารับบริการ
แล้วจัดเว้นระยะห่างของผู้มาใช้บริการ หนึ่งถึงสอง เมตร
สถานที่ออกกำลังกายให้เปิดได้นะครับ
รวมถึงศูนย์กีฬาและศูนยวชนกรุงเทพมหานครด้วย
เปิดให้ออกกำลังกายได้เฉพาะกีฬาที่มีระยะห่างกัน
กีฬาประเภททีมนี้ไม่ให้นะฮะ
มีร้านตัดขนสัตว์นี่คลินิกสัตว์โรงพยาบาลสัตว์ให้เปิดได้
แต่ต้องนัดคิวมารับบริการ
แล้วคนที่มาก็ถ้ามาก็ต้องมีอย่างถ้าพาสุนัขมาก็พามาได้แค่ครั้งละตัว
แล้วก็อย่างที่แปดนะครับก็คือสวนสาธารณะให้เปิดได้แต่ให้เข้า
ไปล้อมวงนั่งกินข้าวกันอะไรแบบนี้ก็ไม่ได้นะ
นิกไม่ได้พักผ่อนได้แต่ว่าต้องเว้นระยะห่างนั่งได้ออกกำลังกายได้
ทางเข้าออกทางเดียวห้ามใช้อุปกรณ์ฟิตเนสแล้วก็เครื่องออกกำลังกายทุกชนิดด้วยนะฮะ
ไปวิ่งไปเดินได้ว่าอย่างนั้นเถอะนะครับก็ทางกรทมก็ขอย้ำนะครับว่า
นี่คือสิ่งที่ประกาศให้กิจการต่างในพื้นที่กรุงเทพหานครแปดสถานที่นี้
สามารถเตรียมพร้อมเอาไว้ก่อนได้ แต่ต้องรอฟังสบคก่อนว่าจะให้เปิดได้เมื่อไหร่ ค่ะ
ถ้าบอกให้เปิดได้วันนี้วันนี้แล้วเปิดวันนั้นท่านจะได้เตรียมความพร้อมไว้ก่อน
แล้วก็ต้องมีการหารือกับทางจังหวัดอื่นด้วยเพราะว่าถ้ามีการผ่อนปลน
หรือว่าเปิดแค่บางจังหวัดอาจจะทำให้คนเดินทางข้ามจังหวัดกันมากขึ้น
เช่นเปิดแค่กรุงเทพคนอยากออกกำลังกายในสวนสาธารณะคนจังหวัดอื่นก็แห่กันมาที่กรุงเทพ

ผมอยู่นนทบุรีถ้าเขายังไม่เปิดผมมาตัดผมในกรุงเทพ

มันจะเกิดปัญหาลักษณะแบบนี้เลยต้องหารือร่วมกันภาพรวมแบบทั่วประเทศเลยนะคะ